ตรงแบบดงขยะจะจับได้ไหมไปดูกันหน่อยค่ะ
นั่นไงโอ้โห ตัวมันเริ่ม
อีกนิดนึงนิดนึง อีกนิดนึง เอาเอาหัว นั่นละ โอ้โห ดึงที่ดึงดึงดึง อีกนิดนึง หัวอยู่ไหนก็ไม่รู้ นี่ไง โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บเลยลูก ปั๊บเลย เออ ฮึบฮึบฮึบฮึบฮึบ ปั๊บ เออ ดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้ ดึงไว้ จับ มาจับ มาจับเลย จับเลย จับเลย จับเลย เอ้ยมันดิ้นนะมันดิ้น ตัวมันใหญ่มากคุณผู้ชม จับแล้วนี่ไง เออ
พี่เหลือมตัวนี้ต้องพูดพี่นะเพราะว่าตัวยาวถึงห้าเมตร
น้ำหนักกว่ายี่สิบกิโลกรัมค่ะ
คือมันซุกอยู่ในที่นอนเก่าที่เหมือนเขาทิ้งเอาไว้เป็นกองขยะแล้ว
มันก็คงจะอุ่นสบายใจมันแหละ เออช่วงนี้ก็หลบไงหลบอากาศร้อนอากาศหนาวมาหน่อยเฮ้ยบ้าที่
มันก็ไปซุกตามกองขยะนี่แหละ อุ้ยแต่อย่างนี้นะคือมันก็อยู่ในพื้นที่ที่รกร้างอะนะ แล้วไปเห็นได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ก็ใช่ เออเนี่ยเราไปถามคนที่เจองูเหลือมดิ
พี่ช่างเขามีหน้าที่เดินสายเคเบิ้ล
เขาไปเจองูตัวนี้นอนขดอยู่บนที่นอนเก่า
ข้างถนน ริมถนนพหลโยธินไม่ห่างจากทางเข้าหมู่บ้าน
เคหะสองตะบนห้วยบงอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี
มันก็อยู่ใกล้หมู่บ้านคนนะดิ เขาก็เลยเกรงว่าอุ้ย
เดี๋ยวมันจะเลื้อยไปบ้านคนหรือเปล่าเดี๋ยวชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจะได้
รับอันตรายก็เลยแจ้งกู้ภัยสว่างให้เข้ามาจับนะคะ ซึ่งบริเวณ ครับ
เนี้ยก็เป็นป่าแหละแต่มันเป็นป่าติดถนนมีทางเข้านะคะซึ่งเข้าจาก
ปากทางเข้าไปถึงจุดนั้นประมาณสักยี่สิบเมตรตรวจสอบดูแล้วโอ้
มีคนเอาที่นอนขนาดใหญ่มาทิ้งเอาไว้นะแต่พอเปิดดูโอ้โหน้อง
ขดอยู่อย่างนี้นะคะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เชือกเนี่ยนะคะ
ที่เป็นแบบบ่วงเนี่ยคล้องที่คอมันแล้วก็พยายามดึงดึง
แต่แม้ตัวมันใหญ่อะค่ะมันก็พยายามหนีนะคะหนีไปก็ต้องยื้อกันอยู่
อย่างนั้นสักพักใหญ่ล่ะกว่าจะจับได้โดยพี่สมเกียจ
ขุนแสนเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างรัตนไตรธรรมสถาน
สระบุรีเนี่ยบอกนะว่างูเหลือมตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่สอง
ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจับมา จับได้แล้วจ้า จับได้แล้ว
จับได้แล้วยังไงต่ออะก็คงจะต้องมอบให้กับทางกรมอุทยานสัตว์ป่า
และพันธุ์ให้ดำเนินการต่อไปอาจจะเอาไปปล่อยในที่ธรรมชาติ
เอาไปศึกษาก็ว่ากันอีกทีแต่โอ้โหดูดิต้องใช้สองคน
แบบคือยกไม่ไหวก็ต้องปล่อยลากไปด้วย
จริงอาจจะบอกให้นะงูเหลือมถึงมันจะไม่มีพิษ
แต่ฟันมันเหมือนใบเลื่อยเลยนะ
คมนะใช่แล้วที่สำคัญถ้าโดนรัดนี่แบบโอ๊ย

แล้วดูสิครับถุงปุ๋ยถุงกระสอบที่เอาไปใส่งูเหลือมตัวเนี้ย
ไม่พอ อืม แทบแตก
เลยโอ้แน่นปีแน่นปรี
อุ้ยดูจับไว้แล้ว เกือบจะใส่ไม่ลงอะ
เกือบยัดลงไปไม่ได้อะ เดี๋ยวคุณดูค่ะแน่นเชียว
อ่า อ่าเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
ปฏิบัติการจับงูแต่ละครั้งมันไม่ง่าย
แล้วดูมันใหญ่มากลำตัวมันอะ โอ้โห โอ้
ไม่รู้กินอะไรเข้าไป